คุณผู้ชมคะจากเรื่องนี้ไปดูคดีโหดกันหน่อยนะคะ
มือมีดที่ฆ่าปาดคออดีตภรรยาแล้วก็สามีใหม่เนี่ยนะคะที่ห้องเช่าในจังหวัดสระบุรี
ตำรวจจับตัวได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวเนี่ยนะคะสารภาพบอกว่ามีการนัดมาเจรจากันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้ก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะคะ
ตำรวจสภวิหารแดงจับกุมนายจิรวัตรกิจนาวาหรือว่าติ่งอายุ สามสิบห้า ปี
หลังก่อเหตุใช้มีดไปปาดคอนายจักรพันธ์คล่องวิชาอายุ ยี่สิบสอง ปีสามีใหม่
แล้วก็ไปกระหน่ำแทงนางสาวดอกแก้วเทพช่วยอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นอดีตภรรยา
เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าพื้นที่วิหารแดงที่สระบุรีเหตุเนี่ยเกิด ยี่สิบแปด มิถุนายน
หลังก่อเหตุค่ะนายจริวัฒน์จริวัฒน์นะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกลับไปบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองเพชรบูรณ์ค่ะก่อนประสานตำรวจสภ.วิหารแดง
รับตัวต่อไปดำเนินคดีตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหานะคะ
ก็อยู่ในชุดที่สวมใส่ขณะก่อเหตุนั่นแหละค่ะรวมถึงหมวกนิรภัยด้วย
ก็นำตัวมาสอบสวนนายจิรวัตรเนี่ยเขาให้การว่า
เช้าวันนี้เขามีการนัดตกลงกับสามีใหม่แล้วก็ภรรยาเก่าที่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุ
แต่ว่าตกลงกันไม่ได้ค่ะเขาก็เลยอาศัยช่วงที่ทั้งสองคนเผลอเนี่ย
ใช้มีดปาดคอสามีใหม่ที่ลำคอจนแน่นิ่งไปก่อน
แล้วก็หันมาจ้วงแทงอดีตภรรยาที่ลำตัวหลายแผลแล้วก็ที่ลำคอด้วย
ทีนี้พอเห็นว่าทั้งสองคนเสียชีวิตไปแล้วก็เลยหลบหนี
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุทิ้งเอาไว้ข้างทางค่ะจำไม่ได้ว่าทิ้งเอาไว้ตรงไหน
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสภวิหารแดง ยี่สิบ นายนะคะ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพณจุดเกิดเหตุ
ตำรวจเนี่ยถึงกับต้องปิดกั้นพื้นที่รัศมี สิบห้า เมตรโดยรอบจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เกรงว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะไปมุงดูแล้วก็จะไปลงมือทำร้าย
ส่วนนายจิรวัตรเองขณะคุมตัวไปทำแผนนี่สีหน้าเรียบเฉย
ตำรวจทำแผนเจ็ดจุดด้วยกันตั้งแต่หน้าบ้านเช่าไปจนถึงขั้นตอน
ลงมือฆ่าผู้เสียชีวิตทั้งสองรายก่อนที่จะเข้าไปล้างมือในห้องน้ำ
แล้วก็นำโทรศัพท์มือถือของนางสาวดอกแก้วเนี่ยเอาไปทิ้ง
ทิ้งลงในถังน้ำที่ห้องน้ำค่ะจากนั้นตัวผู้ต้องหาคนก่อเหตุเองเนี่ย
คิดจะหนีความผิดโดยการใช้เชือกเนี่ยผูกคอตายแต่ปรากฏว่าเชือกที่จะใช้เนี่ยมันสั้นเกินไป
ก็เลยยกเลิกความคิดแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตั้งใจจะไปหาพ่อกับแม่ที่เพชรบูรณ์นะคะสุดท้ายก็ไปมอบตัวที่สภ.เมืองเพชรบูรณ์นะคะ
ตำรวจใช้เวลาทำแผนในประมาณ สามสิบ นาที เสร็จสิ้นก็นำตัวกลับไปคุมตัวที่สภ.วิหารแดง
ทีนี้ปมเหตุนะคะนายจิรวัตรเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากบันดาลโทสะ
ลงมือใช้มีดกระหน่ำแทงทั้งสองคนจริงๆมีดที่ก่อเหตุทิ้งไปแล้ว

ครับผม ก็บันดาลโทสะด้วยครับ ครับผม ทำเพราะอะไร ยังไงมันหึงเหรอหรือยังไงคะ เราแทงทั้งสองคนทั้ง